คือรถโดยสารสองชั้นที่จดทะเบียน หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้า
จะมีการควบคุมด้วยหลักเกณฑ์ต่างเข้มงวดเลยนะคะ
ระบบเบรกต้องเป็นเบรกแบบเกียร์ไฟฟ้า
ระบบทรงตัวต้องมีความเสถียรได้มาตรฐาน
ผ่านการทดสอบพื้นลาดเอียงสามสิบองศา
แต่กลุ่มนี้มันมีอยู่แค่ร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสามสิบของรถโดยสารสองชั้นทั้งหมดในประเทศไทย
ส่วนรถโดยสารสองชั้นที่ใช้งานก่อนหนึ่งมกราคมปี สองพันห้า

บางคันคุณผู้ชมสูงถึงสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร

แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา
นายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วว่าไม่จดทะเบียนใหม่แล้ว
สำหรับรถโดยสารสองชั้นไม่เอาแล้ว
แต่แบบเก่าที่มีอยู่ก็ต้องไปตรวจสอบสภาพให้ถูกต้องตามมาตรฐาน
แล้วความสูงลดลงมาสูงที่สุดได้แค่สี่เมตรเท่านั้น

ใช่ต้องเปลี่ยนค่ะเขาจะไม่ให้ใช้
ซึ่งรถที่จดทะเบียนเก่าแล้วไม่ถูกระเบียบตามที่เขาออกมาล่าสุด

ไอ้ที่ใบอนุญาตให้ไว้เนี่ยมันถึงปีสองห้าหกสาม

ว่าคุณต้องใช้อีกสองปีกว่าจะถึงสองห้าหกสาม

วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ยืนยันว่าไม่จดทะเบียนให้ใหม่แล้ว

ก็ต้องไปแก้ไขให้ตรงตามมาตรฐาน
ต้องให้ผ่านการตรวจสอบให้ได้มาตรฐานนะคะ

กรมการขนส่งทางบกเขาไม่ต่อทะเบียน

ให้รถทัวร์สองชั้นแล้วนะคะ

กำลังปรับปรุงรถที่เหลืออยู่

ก็กำลังเร่งพิจารณาว่าจะทำยังไง
ให้ปลอดภัยกับประชาชนมากที่สุด

สารเสพติดของพนักงานขับรถ

ตรวจจับทุกคนมันยาก
รถสองชั้นนี้ก็ไม่ให้จดทะเบียน นะครับ เอาต้องบขสให้มีติดตอนนี้ก็กำลังพิจารณาดู
ว่าจะทำยังไงที่จะให้ความ

ประชาชนที่ใช้ใช้รถเนี่ยนะครับให้ดีที่

สรุปจำนวนรถโดยสารสองชั้นนะคะ
ทั้งที่เป็นรถโดยสารประจำทาง
และไม่ประจำทางมีจำนวนทั้งสิ้นกว่า เจ็ดพัน คัน
ข้อมูลจากสำนักวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบก
สรุปจำนวนรถที่ผ่านการทดสอบการทรงตัวหรือพื้นเอียง
มีจำนวนกว่า หนึ่งพัน คัน
เท่ากับจะมีรถที่ไม่ผ่าน
หรือไม่ได้ทดสอบพื้นเอียงกว่า ห้าพัน คัน
ที่ยังวิ่งให้บริการผู้โดยสาร